คดีหนึ่งที่สามารถปิดลงเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคดีที่ฆ่าครูสูงวัยชาวญี่ปุ่น

โดยสารอาญาพิพากษาประหารชีวิตมือฆ่าหันศพครูสอนภาษาชาวญี่ปุ่นจังหวัดสมุทรปราการนะคะ
ฝ่ายสามีโดนโทษจำคุกตลอดชีวิตเพราะว่ารับสารภาพ
ส่วนภรรยาที่ช่วยซ่อนเร้นอำพรางศพนั้นก็ถูกพิพากษาจำคุก ยี่สิบ ปีค่ะ
เจ้าหน้าที่กรมราชธรรมเบิกตัวนางพรชนกชัยปะ
จากทันทะสถานหญิงกลางแล้วก็นายสมชายแก้วบางอย่าง
เรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร
นำตัวมายังสารอาญาถนนรัชดาพิเศษ
เพื่อฟังคำพิพากษาในคดีที่ทั้งคู่นั้นได้ร่วมกันฆ่านายโยชิโนริชิมาโตะ

แล้วก็มีการนำชิ้นส่วนของศพไปทิ้งในคลองนางทิม
อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
นำบัตรอิเล็กทรอนิกส์ของผู้ตายไปกดเงินสดออกมาใช้จ่าย
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ คดีนี้เนี่ยเป็นเรื่องเป็นราวเกิดขึ้นก็คือ เพราะว่านายเทสึโอะชิมาโตะบุตรชายของนายโยชิโนริเนี่ยนะคะ เดินทางมาตามหาตัวคุณพ่อที่หายตัวไปอย่าง
จากนั้นก็แจ้งความไว้ที่สถานีตำรวจนครบานห้วยขวางค่ะ
จนตำรวจเนี่ยสืบไปสืบมาก็มารู้ว่า

ซึ่งเป็นสามีลงมือสังหารนายโยชิโนริ
ต้องการทรัพย์สินค่ะ จากนั้นก็นำร่างของนายโยชิโนรินั้นมา
ชำแหละในบ้านพักที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการ
ก่อนจะนำชิ้นส่วนบรรจุใส่กระสอบปุ๋ยสี่กระสอบนำใส่รถแท็กซี่มาทิ้ง
บริเวณใต้สะพานคลองนางทิมที่อำเภอบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการ
เพื่ออำพลางคดี สารพิเคราะห์จากพยานหลักฐานแล้วก็เห็นนะคะว่า
การที่นายสมชายฆ่านายโยชิโนรินั้นเกิดจากความหึงหวง
ไม่ใช่เจตนาฆ่าโดยไตรตรองไว้ก่อน อีกทั้งพยานหลักฐานของโจทก์
ก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่านางพรชนกมีส่วนร่วมกับนายสมชาย
ในการฆ่านายโยชิโนริ ศาลจึงยกประโยชน์แห่งความสงสัยให้จำเลย
พิพากษาประหารชีวิตนายสมชาย แล้วก็จำคุกนางพรชนกเป็นเวลา สี่สิบห้า ปีค่ะ
แต่ว่าจำเลยทั้งสองรับสารภาพนะคะลดโทษให้กึ่งหนึ่ง
เหลือเป็นจำคุกนายสมชายตลอดชีวิต ส่วนนางพรชนกนั้นเหลือโทษจำคุก ยี่สิบสี่ ปี หก เดือน
แต่ตามบทบรรยัติของกฎหมายให้คงจำคุกจำเลยได้ไม่เกิน ยี่สิบ ปี
ก็เลยคงโทษจำคุกไว้ที่ ยี่สิบ ปีค่ะ